ทะเลสวยปูก็เยอะ แต่เนี่ย สิคะคุณผู้ชม ปู เสฉวนกำลัง หา บ้าน ใหม่เราเองก็ต้องช่วยมันด้วยโดยการไม่ไปเก็บเปลือกหอยมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ รอคลื่นซัดมาค่อยๆ หา เปลือกหอย มาเป็น บ้าน ใหม่
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
หนาวมาลมก็แรงด้วยเหมือนกันนะคะแต่ขณะเดียวกันค่ะพายุของประเทศทางเวียดนาม
นะคะที่ตอนนี้สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็อาจจะ
ทำให้บางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยเท่านั้นดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
จะเห็นว่าพายุหว่ำก่อที่เคยเห็นเป็นลูกใหญ่เนี่ยนะคะตอนนี้สลายหายตัวไปแล้ว
เป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้แถบเวียดนามเนี่ยเขามีฝนนะคะ
ขณะที่ภาคอีสานบางพื้นที่เท่านั้นแหละค่ะที่จะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะคะ
ถ้าดูจากแผนที่อากาศตรงนี้แล้วก็จะสังเกตถึงสัญลักษณ์รูปตัวแอลก็คือจากวามกอนั่นแหละ
สลายตัวลงมาแล้วนะคะส่วนเส้นพันสิบสองก็เป็นเส้นร้อนชื้นนะคะ
ก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้ส่วนลมหนาวถามว่าแผ่ลงมาถึงเมืองไทยมากน้อยขนาดไหน
ยังไม่เท่าไหร่นะคะวันนี้อุณหภูมิภาพรวมจะอุ่นขึ้น
ลมหนาวเนี่ยจะแผ่วลงหน่อยไม่ให้ไม่ค่อยแรงมากนักนะคะ
แต่ก็ยังคงทำให้บริเวณตอนบนของประเทศไทยเนี่ยมีลมเย็นๆอากาศหนาวๆอยู่
มาดูเรื่องของทิศทางลมนะคะลมตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดลงมานะคะ
ทางด้านตอนใต้ทำให้ยังคงมีฝนตกภาคใต้อยู่
แต่ว่าความรุนแรงของฝนลดลงคลื่นก็เบาลงด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนฝนค่ะฝนจะตกไหมกี่โมงอย่างไรกันบ้างดูจากโมเดลนี้นะคะ
จะเห็นเลยว่าพื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วก็ฟ้าโปร่งโล่งสบาย
ลมจะดีกว่านะคะแต่ว่ากลางวันก็จะแดดร้อน
อุณหภูมิภาพรวมแล้ววันนี้นะคะจะอุ่นขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังกันด้วยแต่บางพื้นที่อย่างที่แจ้งไปว่าอาจจะมีฝน
โดยเฉพาะอีสานตอนบนเหนือบางพื้นที่ใครที่เก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ก็เตรียมการรับมือกันเอาไว้ด้วย
อาจจะไม่ตากพืชผลการเกษตรนอกสถานที่นะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอากาศเย็นหมอกในตอนเช้านะคะ
ในทะเลภาคตะวันออกเนี่ยคลื่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรไม่สูงมากนักแล้ว
เช่นเดียวกับภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ฝนลดลงนะคะคลื่นก็เบาบาง
เป็นคลื่นสงบประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
อาจจะมีฝนในบางพื้นที่ตกประมาณร้อยละสี่สิบแถบจังหวัดนคร

จนไปถึงแถบจังหวัดนราธิวาสปัตตานีด้วย
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นสบายเลยค่ะ
นอนก็นอนสบายตื่นเช้ามาทำงานก็รู้สึกว่าอากาศสดชื่นดีนะคะ

เตรียมครีมกันแดดหรือว่าโลชั่นทาผิวไว้หน่อยแล้วกัน
เพราะว่าอาจจะร้อนแสบผิวได้นะคะ
ก็เป็นสภาพอากาศที่เรียกว่ากำลังฟื้นขึ้นมา

แล้วก็คงจะเที่ยวหน้าหนาวได้สบาย
ได้สัมผัสถึงอากาศหนาวในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ
ช่วงนี้ถ้าใครลงใต้ก็ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม
หรือว่าปูเสฉวนเนี่ยเขาเดือดร้อนค่ะ
เขาไม่ค่อยมีบ้านอยู่เนี่ยเขาต้องไปเอากระป๋องกระป๋องอะไรมา
ช่วยกันดูแลนะคะเพื่อให้ระบบนิเวศนั้นสมบูรณ์ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ